ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไม่ได้เลยนะ
เราจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน ไปดู
ฝากกันมาเลยนะฮะแล้ววันนี้นะฮะร้านที่อยากจะให้ติดตามกันนะครับก็คือร้าน
ครัวพาธิยกุล

ใครที่ชื่นชอบการทานน้ำพริก
ห้ามพลาดเลยนะคะโดยเฉพาะเมนูน้ำพริกไข่ปูครูแดม
เขาใช้สูตรลับของครัวสืบทอดมาจากรุ่นคุณยาย
แล้วก็จากการทำทานกันในครอบครัวแล้วก็มอบให้กับคนใกล้ชิด
จนกลายเป็นน้ำพริกที่หลายคนชื่นชอบ
แล้วเท่านี้ยังไม่พอเขายังมีเมนูอีกหลากหลาย
รวมไปถึงมีเครื่องดื่มอย่างน้ำผึ้งผสมมะนาว

ใครหิวอะไรยังไงก็สั่งกันได้เลย
ต้องบอกว่าที่นี่จริงเขาเป็นโรงเรียนการดนตรีและหน้าตสิน

แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เลยมีการปรับตัวในการทำอาหารขาย
เอาล่ะน้องใบตอง
เอางี้ถ้าใครจะจดไม่ต้องจดดีกว่าถ่ายรูปไปเลยหนึ่งสองสาม

ถ่ายเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ

อยากจะฝากร้านก็ส่งข้อมูลมาได้เป็นภาพนิ่งหรือเป็นคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดทั้งหมดมาผ่านทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าคุณผู้ชมแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ
กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแล้วเรา
ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ